ดูบรรยากาศเวทีประสัยของพรรคพลังประชารัฐนะครับ
ที่บริเวณใต้สะพานพระรามแปดกันหน่อยคุณผู้ชม
ก็มีแก่นำขึ้นเวทีแต่มันเกิดเหตุการณ์ความชุลมุนวุ่นวาย
เนื่องจากว่าแบมกับตะวันเนี่ยเขาต้องการไปแสดงจุดยืน
เขาฝ่าแนวกั้นแผงเหล็กเข้าไป
สุดท้ายมีเรื่องกระทบกระทั่งกันกับกาดและคนดูแลครับ
สุดท้ายมันมีการใช้กำลังเกิดขึ้น
ก็มีการเหมือนต่อยก็ชุดละมุนทั้งสองฝ่าย
คุณผู้ชมนะเราไม่อยากเห็น

ฝั่งของเวทีปลาใสเขาก็บรรยากาศมันก็เรียบร้อยดีแหละครับคุณผู้ชม
นะฝั่งเวทีประสัยแต่ด้านนอกมันเป็นแบบนี้ไงนะฮะ
ทีนี้เนี่ยก็มีทางด้านของตะวันกับแบมเนี่ยนักกิจกรรมอิสระเนี่ย
พร้อมกับกลุ่มเยาวชนเขาก็มีการเคลื่อนไหวมาแสดงสัญลักษณ์ประเด็นเรื่องของมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง
แล้วก็ขอพบทางด้านของนายชัยวุฒิธนาคมานุสรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
รองหัวหน้าพักพลังประชารัฐเพื่อจะต้องการจะทวงถามเรื่องกรณีที่ระบุว่า
มาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยไม่มีปัญหากับทุกคนก็พยายามฝ่าแนวกั้นแผงเหล็กมา
เขาก็มีกาดคอยดูแลนะฮะก่อนที่จะเข้าไปเวทีปราศัย
สุดท้ายเนี่ยคุณผู้ชมก็มีการชกต่อยกันระหว่างกาดกับกลุ่มเยาวชน
ก็ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นส่งผลให้เวทีปราศัยต้องหยุดเป็นการชั่วคราว
เพราะว่าก็มีการแจ้งขึ้นไปบนเวทีด้วย
ก่อนที่ตำรวจเข้าไปควบคุมสถานการณ์

มันมีการใช้กำลังกันเกิดขึ้นทั้งสองฝ่าย
ก็อยากจะให้ควบคุมสถานการณ์แล้วก็ควบคุมอารมณ์

เราอยากให้มันเป็นความสงบเรียบร้อย

นะคะคุณสกลทีก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้เหมือนกัน
ว่าอยากให้เหมือนกับเป็นการแสดงออกแบบ
เชิงลักษณะสัญลักษณ์หรือมาพูดคุยกันดีๆดีกว่าใช่